พัสดุเอกชนคือมันมีวัยรุ่นเนี่ยเอากล่องพัสดุไปส่ง
เวลาเขารับส่งของเขาต้องถามว่าเฮ้ยคุณน้ำแข็งส่งอะไร
ข้างในมันมีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดมันเป็นของมันมันแตกได้
จะได้ติดสติ๊กเกอร์ว่าระวังแตกห้ามโยนอะไรแบบนี้
ก็เอ๊ะทำไมมันเบาเบาเหมือนนุ่นเลยอะ
มันเหมือนมันไม่มีอะไรในกล่องแต่พอถามไป
คนโสดก็บอกว่าอุ้ยของใช้ของใช้ธรรมดา
กล่องละหนึ่งถุงเป็นของกลางที่ตำรวจภูทรฉาเชิงเซาเขายึดได้
หลังจากที่พนักงานบริษัทขนส่งเอกชนเขาแจ้งให้ไปตรวจสอบเย็นเมื่อวาน
เรื่องต้นพบว่าบนกล่องพัสดุระบุชื่อผู้ส่งชื่อเล่นคือจ๊อป
นะฮะกับเบอร์โทรศัพท์ไม่มีชื่อจริงไม่มีนามสกุล
ส่วนผู้รับรายแรกอยู่ที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
อีกคนนึงอยู่ที่ลาดพร้าวกรุงเทพนะฮะ
พนักงานชื่อว่านางสาวหะมฤทัยขอสงวนนามสกุลเอาไว้ก่อนละกันนะครับ
เขาเป็นคนโทรแจ้งจำรวจบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีชายหญิงสองคนสลับกันถือกล่องไปส่งเป็นประจำ
ที่อยู่เดิมในการส่ง
แล้วทุกครั้งก็จะถามคือมันเป็นการที่มันต้องถามอยู่แล้วว่า

บางอย่างเนี่ยที่ทางบริษัทขนส่งเขาจะไม่รับส่ง

แต่พอถามไปเขาก็พูดของใช้ของใช้ตัดบทอย่างนี้ฮะ
แต่ด้วยความที่แหมรับของมาเยอะก็ต้องมันเบาเกินไป

จนกระทั่งเมื่อวานคนส่งเปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิง
หน้าตาดีใช่ขาวหน่อย
อายุสักสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเธอก็เอกใจว่ามันส่งอะไรกันแบบนี้กันประจำเลย
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
นะฮะเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบอยู่ว่าชื่อนามสกุลทั้งผู้รับผู้ส่งเป็นใคร
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านว่าใครมาส่ง
เบอร์เนี่ยปลายทางใครเป็นคนรับ
แล้วจะติดต่อคนรับคนส่งมาสอบปากคำ
จะเชิญตัวถ้าเกิดปรากฏตัวหลักฐานถูกต้อง
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าข้างในมันคือยาเสพติด